เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะ มีการเปิดตัวอาคารที่สูงที่สุดในประเทศไทย
จบลงด้วยความประทับใจนะคะเพราะว่าอลังการมาก
สำหรับไลฟ์โชว์นะคะใช้งบประมาณกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
บนอาคารสูงขนาด เจ็ดสิบเจ็ด ชั้น หรือสูง สามร้อยสิบสี่ เมตร
ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในประเทศไทย
เทคโนโลยีการฉายแสงไฟที่ติดตั้งไฟนับหมื่นดวง
ถ้าดูรอบนอกจะเห็นเป็นภาพริบบิ้นสามมิตินะคะ
แสงไฟทั้งภายในและภายนอกตัวอาคารสาดส่องเป็นสีของทงชาติไทย
ที่ลงทุนสร้างด้วยมูลค่าถึง สองหมื่นสองพัน ล้านบาท
จะมีนักท่องเที่ยวเข้าชมเป็นจำนวนมากค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นไฮไลท์ก็คือจุดชมวิวมุมสูงที่เป็นกระจกใสนั่นเอง
คือเรามีจุดชมวิวชั้นบนสุดไว้รองรับนักท่องเที่ยวนะฮะ
ซึ่งก็จะเป็นจุดสูงสุดในกรุงเทพนะครับผม ซึ่งรองรับนักท่องเที่ยวได้ปีหนึ่งไม่น้อยกว่า หก ล้านคน
ที่มาถึงก็ขึ้นมาจุดสูงสุดก่อนมาดูว่าแต่ละมุมของกรุงเทพมีอะไรบ้างนะ
ก็จะสร้างนักท่องเที่ยวคุณภาพให้กับประเทศไทยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ